ที่บิ๊กโจ๊กสงสัยหรือว่าพูดออกมาว่าแม่มันคือการเมืองในวงการตำรวจเนี่ย
ขอใหม่คนไม่ปกติเนี่ยอาจารย์มองยังไงฮะการเมืองในวงการตำรวจ

คือผมคุยกับท่านเรวัตท่านเรวัตสอนท่านบอกอย่างเงี้ย

เหมือนกับเอาตีนไก่รูปหน้า ไอ้ตีนหมารูปหน้า

หมารูปหน้าไก่หมายความว่าทำให้มันเสียศักดิ์ศรีไปเสีย
ทำให้มันขาดความเชื่อถือเพราะท่านเรวัตกลิ่นเกษร
เคยโดนแบบนี้ไปค้นบ้านท่านท่านเสียฟอร์มเลย
ตรงตรงเลยผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงนะเพราะฟังหน่วยงานที่
เกี่ยวข้องมาตอบก็ไม่ชัดเจนไปออกหมายค้นค้นยังไงค้นมีใครอยู่
ถ้าจะออกหมายค้นเพื่อออกเพื่อจะจับคนต้องระบุในหมาย
ค้นว่ามีบุคคลที่ถูกออกหมายจับเช่นใครบ้างนะครับหรือหมายจับ
ที่เท่าไหร่สงสัยว่าอยู่ในบ้านหลังนี้จึงขอให้ออกหมาย
ค้นอันนั้นน่ะ ชัดเจนว่าจะเป็นการเมืองไม่เป็นการเมืองเอา
หมายเอาคำร้องขอหมายค้นมาแสดงเอาหมายจับมาแสดง แล้วหมาย
จับนี้ออกเมื่อไหร่แล้วปล่อยทำไมไว้ตั้งนานกว่าจะจับตรง
นี้ครับตรงนี้เราอย่าบางอย่าไปเล่นแง่กฎหมายแต่ท่านจะ
แสดงความจริงให้ปรากฏเพื่อเกิดความยุติธรรมเอาข้อเท็จ
จริงมาว่าเลยตำรวจที่เกี่ยวข้องคุณขอออกหมายจับเมื่อไหร่
แล้วถ้าชาวบ้านคุณก็เคยออกหมายเรียกใช่ไหม
คุณเคยออกหมายเรียกเขาไหมเป็นฆาตการตำรวจยิ่งถ้าเป็นชั้นศัลยบัตร
คุณเคยออกหมายเรียกให้เขามาพบไหมเห็นไหมมันมีวิธีการนะ
ตำรวจไม่ใช่มันแข็งโป๊กต้องไปออกหมายจับ
ขอออกหมายจับใช่ไหมศาลบอกไม่
ให้ออกหมายเรียกสวมาถามก่อนครับระบบมันเป็นอย่างนี้ไง
ผมว่ามันผิดปกติแต่จะเป็นการเมืองไม่เป็นการเมืองผมไม่รู้นะ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ